คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูข้อมูลที่น่าเป็นห่วงกันหน่อย
เกี่ยวกับคนที่ถูกหลอกให้เข้าสู่ขบวนการค้ามนุษย์
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนหรือผู้หญิงนะคะ

ข้อมูลจากทางมูลนิธิเพื่อนหญิง
แล้วก็ข้อมูลจากทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มีคนที่ได้รับความเสียหายเป็นผู้เสียหายแล้วก็เข้ารับการช่วยเหลือ

ก็เข้าไปช่วยเหลือทั้งเด็กทั้งเยาวชนทั้งผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ
ขบวนการค้ามนุษย์กว่าห้าร้อยคน เยอะนะคะ
นางสาวธนวดีท่าจีนผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อนหญิง

กรณีที่มีเด็กมีเยาวชนถูกล่อลวง
เข้าสู่ขบวนการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศร

แล้วก็มีข้าราชการระดับสูงในพื้นที่ไปเกี่ยวข้อง
ในการจัดหาเด็กทั้งในการซื้อบริการ
คือข่าวนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า
เรื่องนี้ยังเป็นปัญหาเรื้อรังในสังคมไทย
โดยเฉพาะข้าราชการผู้ชายบางกลุ่ม
ที่ยังมีทัศนคติต้องการเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศจากการค้ามนุษย์
รวมถึงค่านิยมการใช้บริการทางเพศจากเด็กและเยาวชน

คุณพิรวัตรเขาติดต่อซื้อขายบริการทางเพศเนี่ย
ผ่านระบบออนไลน์ ผ่านทางโซเชียลมากขึ้นนะคะ อืม
ดังนั้นเนี่ยการล่อลวงเด็กไปค้าประเวณีรูปแบบนี้เนี่ย
มันไม่น่าจะใช่แค่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เดียวครับ
น่าจะมีอีกหลายพื้นที่แหละที่มีปัญหาในลักษณะเดียวกันนะคะ
จากข้อมูลของมูลนิธิเพื่อนหญิง
พบว่าในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ
ได้ช่วยเหลือเด็กเยาวชนและผู้หญิง
ที่ถูกหลอกเข้าสู่ขบวนการค้ามนุษย์มากกว่า ห้าร้อย คน

เป็นกลุ่มเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบสี่ ปีขึ้นไป
และกลุ่มผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
พื้นที่ที่เข้าไปช่วยเหลือมากที่สุดภาคอีสาน
ส่วนแนวทางในการแก้ปัญหาระยะยาว
รัฐบาลควรให้ความสำคัญ
ในการปรับทัศนคติของข้าราชการชาย
สอดส่องพฤติกรรมของเยาวชนกลุ่มเสี่ยง
มีปัญหาครอบครัวปัญหารักวัยเรียน
นำไปสู่ภาวะตั้งคันโดยไม่พร้อม
ควรมีการจัดตั้งองค์กรเพื่อทำงานคู่ขนาน
ไปกับภาครัฐเพื่อสอดส่องดูแลรอบด้าน

คุณผู้ชมเป็นข้อมูลสถิติผู้เสียหาย
จากการค้ามนุษย์ที่เข้ารับการคุ้มครอง
หน่วยงานของทางกระทรวงการพัฒนาสังคม

ระหว่าง หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง
ก็คือตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อะค่ะ
มีผู้เสียหายจากการค้าประเวณี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน
ส่วนใหญ่อายุ สิบห้าถึงสิบแปด เท่านั้นนะคะ
ขณะที่มีการบังคับใช้แรงงาน
หรือบริการจำนวน สิบสาม คน
มากที่สุดก็คืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ